สู้ชีวิตวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นหญิงแกร่งนะคะ
น้องผู้หญิงตัวเล็กนะคะแต่ว่าทำอาชีพทำงานเกินตัวจริงค่ะ
น้องเนี่ยเป็นสับปะเหลอรายได้จากการเป็นสับปะเหลอนี่นะคะ
จะมาดูแลคุณยายที่เป็นผู้เลี้ยงดูน้องนิวมาตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้คุณจูด้งจะพาเราไปพบกับน้องนิว
ติดตามกันได้ในช่วง คน สู้ ชีวิตคนสู้ ชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้ง
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าหลวงวัดประจำจังหวัดพิจิตรครับ
วันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ไม่มีใครที่อยากจะทำ
นั่นก็คืออาชีพของสับปะเหร่อนั่นเอง
แต่ว่าวันนี้ครับน้องคนนี้เขาเลือกอาชีพนี้ที่สำคัญ
น้องเขาเป็นผู้หญิงและอายุยังน้อยอยู่เลยครับ
เหตุผลอะไรน้องเขาเลือกที่จะทำอาชีพนี้

เอ่อ อันนี้น้องนิวหรือเปล่าครับ ใช่

สดีครับ ตอนนี้น้องนิวอายุเท่าไหร่เลยครับ

แต่ว่าที่มาที่ไปในการเลือกทำอาชีพแบบนี้คืออะไร
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าไปเลยครับ

ทำไมน้องนิวถึงเลือกที่มาทำอาชีพนี้
ทั้งที่สามารถไปทำอาชีพอื่นก็ได้
ก็ถ้าเริ่มเลยก็แม่ทำมาอยู่แล้ว
พอเวลาแม่ทำปุ๊บแล้วเรามาช่วยแม่ไปเรื่อยๆ
เราเริ่มชอบเราก็เลยลองมาหาศึกษาด้านนี้ดู

แล้วจังหวะที่เราเฉาะแล้วน้ำราดโดนหน้าศพ
ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ?
ความรู้สึกตอนนั้นมันก็มีสั่นบ้าง
เพราะว่าถ้าเกิดเราผ่าพลาดขึ้นมาล่วงใส่หน้าเขาก็คือแบบจะเป็นทางนี้ผิด
แล้วเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ากำลังถือมะพร้าวอยู่ชอบ

ถ้าเป็นเหตุการณ์นั้นน่าจะเกี่ยวกับศพที่เขาไม่ได้เสีย

มันเหมือนกับว่าพี่เคยเห็นที่แบบจมน้ำตายแล้วเขาขึ้นอืดอะไรแบบนี้ไหม
แต่มันไม่ได้อึดธรรมดาก็คือจะมีเลือดจะมีน้ำนงน้ำหนองไหลอะไรแบบนี้น้ำเหลือง
ถ้าเกิดว่าคนรับไม่ได้ก็คือจะทำไม่ได้แน่นอน
เพราะขนาดลูกเขายังไม่กล้าทำเลย
เวลาที่น้องนิวเนี่ยอยู่กับศพบ่อย
ก็อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้น
สิ่งที่มองไม่เห็นมันมีบ้างไหมฮะ

เมื่อก่อนอย่างว่าเวลาเรามาเปิดสาราเรามาทำงานกับแม่
แม่เขาจะมาตั้งแต่ตีสองครึ่งเราก็ต้องมา
เวลาเราเปิดปุ๊บอ่าเล่นแหละเจอแล้ว
เมื่อเราเห็นเงาคนเดินข้างในเราก็คิดแบบว่า
น่าจะเป็นญาติแบบเขามาเฝ้าอะไรแบบนี้
แต่พอเวลารุ่งเช้าปุ๊บเราเดินกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่ง

นอกจากที่มาแบบเป็นเงาผ่านผ่านตะคุ่มตะคุ่มบ้าง

เป็นร่างแบบเต็มไหมฮะ
มีแน่นอนพี่คือเราเจอแบบเป็นเจ้าของร่างเลย

ถ้าเราอุทิศบุญให้เขามันก็จะไม่มีอะไร
มาเรื่องของรายได้บ้างดีกว่า
ก็ได้เขาก็จะให้เป็นเงินเดือนเดือนละ

มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ หกพัน นะ
พอเราได้เงินน้องนิวเอาเงินไปทำอะไรบ้างครับ

นะฮะ

แต่ว่าอยากจะรู้จักน้องนิวมากขึ้นครับ
เดี๋ยวเราตามน้องนิวไปที่บ้านไหม

ครับ แม่ เออหนูเอากล้วยมาให้เนี่ยเออ รับรับนี่

สวัสดีครับคุณยาย นี่เป็นคุณยายของน้องนิวใช่ไหมฮะ จ้าสวัสดี

แล้วอย่างรายได้ทั้งหมดที่น้องนิวเขาได้มาเนี่ยเขาได้ข่าวว่าเขาให้ยายหมดเลยอะครับ

เสาหลักเลยเนี่ยในครอบครัวหมดทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวอะไรทุกอย่าง

น้องนิวเหนื่อยไหมฮะการที่เราเองจะต้องเป็นเสาหลักของบ้านแบบนี้
เหนื่อย ใจมากกว่า

แล้วยายแล้วยายภูมิใจอะไรในตัวน้องนิวบ้าง
ก็ทำดีเนี่ยก็ชอบอะ

สอนทุกอย่างเนี่ยนะทำตัวให้ดีมั่งอะไรมั่ง
ใครจะไงช่างเขาลูกเราทำ
ตายเฉยๆไม่ต้องไปต่อรถต่อเถียงกับใครทั้งสิ้นนอนมันก็นอนกับฉันเนี่ย
นอนกับยายตั้งแต่เล็กจนโตเลย

คนสู้ชีวิตในวันนี้ครับน้องนิวสับปะเหลอสาว
ที่ต้องบอกเลยว่าชีวิตของน้องนิวนั้นไม่ง่ายเลยทีเดียวครับ
ต้องสู้กับความเด็ดเดี่ยวต้องสู้กับความเดียวดาย
ที่ต้องสูญเสียทั้งคุณพ่อและคุณแม่
เหลือเพียงคุณยายที่เป็นที่พึ่งทางใจสุดท้าย
และกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันครับน้องนิวต้องทำงานเป็นสับปะเรอ
รายได้ก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าน้องนิวก็ยังคงที่จะสู้ต่อไปครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของคนสู้ชีวิตในวันนี้ครับ

ใช่ค่ะแล้วเราเองก็ได้กำลังใจจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน
ที่สู้ทำงานนะคะเพื่อดูแลตอบแทนผู้ที่มีพระคุณ
ยังไงเชื่อว่าคนที่กระตันยูอย่างน้องนิวต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ